ใช่แล้วค่ะเพราะวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเมืองโบราณญี่ปุ่น

แล้วมันมีอะไรให้เราทานกันบ้างติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
คอนนิจิวา อาริกา โตไซมา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจีจิวะ

แล้วเหรอคะ เดี๋ยวคุณจะรีบไปไหน

ชุดเชิดอะไรคือบรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นสุดไปเลย

คุณค่ะที่นี่คืออาณาจักรบ้อง
อาณาจักรบ้องเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนตำบลหนองไผ่แบนอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
ชื่ออาณาจักรบ้อง มันไม่ได้ไปในทางญี่ปุ่นเลยนะฮะ
ก็ฟังให้มันเป็นญี่ปุ่นไปแล้วกัน
แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยใช่เลยเนาะ
ขอเคลียร์กันตรงนี้ก่อนญี่ปุ่นไม่มีพญานาคฮะ
ก็ฮิโนกิไงสาวญี่ปุ่นมาเมืองไทยก็มาตามหาพญานาค
อาณาจักรบ้องอุทัยธานีด้วย
เทอะกันไปใหญ่แล้วอาจจะพาผู้ชมไปนี่ไปถ่ายรูปในบรรยากาศที่ต่าง
ภายในอาณาจักรบ้องแห่งนี้นะคะเรียกว่าโอ้โหเหมือนประหนึ่งว่าเราไปเที่ยวญี่ปุ่นจริงจริง
ไปถามผู้จัดการกันค่ะคุณจักรินเทรปัญญานะคะ
ตอนนี้ได้เวลาแล้วจ้าได้เวลาที่จะกลับมาฟื้นคืนการท่องเที่ยว
ก็เลยรีโนเวทร้านปรับปรุงมันซะเลยนะคะทำให้มันเป็นดินแดนญี่ปุ่น
ที่อยู่ในจังหวัดอุทัยธานี
ญี่ปุ่นนี้เขาว่าเป็นดินแดนอาทิตย์อุทัยใช่ไหม
ที่นี่ก็คือดินแดนอุทัยธานีนั่นเอง

ใช่แล้วคุณค่ะดูเมนูอาหารเขาเกี้ยวซ่าเอ่ยชาเขียวเอ่ย
แบบนี้คือมันเข้ากันจริงจริงอะ
แล้วพอคุณได้ใส่ชุดกิโมโนมานั่งถ่ายภาพกับบรรยากาศที่เหมือนญี่ปุ่น
แล้วอากาศกำลังหนาวอะนี่มันดูใช่เลยนะ
หิมะตกอีกนิดนึงนี่คือใช่แล้วเลยล่ะ
ส่วนใครที่อยากจะไปอาณาจักรบ้องแห่งนี้นะคะ
บอกเลยนะคะว่ารีบไปค่ะ
เพราะว่าเชื่อแน่ว่าช่วงปีใหม่นี้คนจะต้องเยอะแน่

เปิดปิดกี่โมงรับกี่คนต้องเตรียมชุดยังไงบ้างมีให้เช่าไหมนะ

แต่ชุดกิโมโนผมว่ามันเหมาะกับผู้หญิงจริงนะ

น่ารักเนอะ ค่ะคุณลองใส่ดูไหมคะ?

เดี๋ยวคุณไป เห็น ผู้หญิงใส่ กิโมโนจากไหนคะเขา ก็ใส่ชุดแต่ผู้ชายไง

อิราเซมาเซ
ริกาโตไซมา เอาคุณผู้ชม